ล่าสุดเห็นบอกว่าพรีเซนเตอร์คู่กับลูกสาวไปเลย
คุณผู้ชมค่ะจำได้ไหมคะเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
แม่หนิงพาพี่แจ๊กกะลีนนะคะไปทำบุญขอพ่อปู่แม่ย่าคำชโนธจังหวัดอุดร
กลับมาปุ๊บแม่นิงก็ได้พรเรื่องงานสมปรารถนาค่ะ
ธุรกิจที่ปั้นมายอดก็พุ่งเอาพุ่งเอาแถมยังพาลูกสาวน้องนิรินคว้าพรีเซนเตอร์คู่เลย
ลินเขาไหว้เป็นนะเขาอธิษฐานนะคุณผู้ชมกลับมาปุ๊บ
หนิงเขาก็เลยเผยเคล็ดลับไหว้พ่อปู่พญานาคอย่างไรให้ปังแบบปณิตา
อ่าใครอยากฟังอยากรวยคุณผู้ชมดิฉันมาให้ดูเป็นกราฟเลย
ข้อแรกคุณผู้ชมก่อนไปให้ถือศิลป์นั่งสมาธิสวดมนต์ทานมังสวิรัติเพื่อส่งบุญให้ท่าน
ถามว่าทำไมพญานาคท่านเป็นคนถ้าท่านเป็นมนุษย์นะฉันชอบปฏิบัติธรรม
ท่านถือศีลอยู่ใช่นะคะเราก็ต้องทำให้ท่านค่ะคุณผู้ชม
สองตั้งใจขอค่ะบอกชื่อที่อยู่สิ่งที่ขอแบบอยากได้อะไรเน้นชัดไปเลย

อันนี้สำคัญมากบอกชื่อที่อยู่เอาให้ชัดเจน
คือหนิงเล่าให้ฟังว่าอย่างหนิงเนี่ยก็บอกว่าดิฉันชื่อหนิงปณิตาอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่
ที่ที่ฉันทำบุญไปให้วันนั้นวันนี้จากบ้านเลขที่ท่านได้รับแล้วหรือเปล่า
จะได้ถูกคน ใช่เปล่งวาจาแบบนั้นนึกในใจดังๆไปเลยคุณผู้ชม
อันที่สามคุณผู้ชมข้อสามขากลับค่ะให้เอาแบงค์ไปเสียบตามตัวพญานาคนะครับ
เชื่อว่าเหมือนกับพ่อปู่ท่านได้ทำทานไปในตัวด้วย
เหมือนกับว่าท่านเป็นแบบท่านไม่ได้เป็นมนุษย์แต่ว่าท่านชอบทำบุญ
เราก็เลยเหมือนแบบเป็นลูกหลานทำบุญแทน
นิงก็คือเวลาเดินออกมาจากแบบคำชโนธเสร็จปุ๊บก็จะเอาเงินไปเสียบตามที่ต่าง
คนหยิบไปก็เหมือนได้ทำทานนะคะและสี่ค่ะเมื่อได้ขอขอได้กำไรเสร็จปุ๊บนะคะ
ให้เงินเอาเงินไปแบ่งให้คนอื่นเพราะเชื่อว่ายิ่งเราให้เราก็ยิ่งได้ค่ะ

อันนี้คือส่งบุญให้ท่านก่อน หนูส่งบุญให้ท่านแล้วนะคะ
ท่านก็จะเมตตารักเราจำหนูได้ไหมคะ
ชื่อหนิงปานิตาเกิดวันนานที่ไปนั่งนานเนี่ยนั่งคุย
วันนี้หนูแบบมีเรื่องทุกข์ใจหนูกำลังติดขัดขัดสนเรื่องนี้
แม่ตาช่วยหนูสักนิดได้ไหมเจ้าคะ
แล้วเสร็จแล้วเวลาหนิงเจอใครอย่างเงี้ยอย่างเจอคุณแจ๊กกะลีนอย่างเงี้ย
ถ้าวันนั้นหญิงหยิบปึงห้าร้อยไปคุณก็จะได้คนละใบห้าร้อย ห้าร้อยไป
อันนี้หนิงบอกเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ว่าในเรื่องของการมูเนี่ยใน part ของความเป็นจริงเราก็ต้องลงมือทำด้วย
คุณผู้ชมดิฉันไปทำบุญมานะพูดเลยถูกลอตเตอรี่ห้าใบแต่ไม่ได้บอกใคร
ใช่เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้บอกเพื่อนขี้เกียจขี้เกียจถามเดี๋ยวเพื่อนถามเยอะแล้วเนี่ยใบนี้ก็เก็บไว้หนึ่งในกระเป๋าอยู่
ไอ้เลขที่ถูกก็ไม่บอกบอกแต่เลขที่มันไม่ถูก
อันนี้เป็นความเชื่อคุณผู้ชมนะคะแล้วก็อย่างที่หนิงบอกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมูเสร็จก็ต้องทำงานด้วยนะคะ
นอนอยู่บ้านเฉยพ่อปู่ไม่ช่วยนะคะ
โดยหลังจากนี้นะคะคุณหญิงก็ตั้งเป้าจะไปรำถวายต่อนะแต่คราวนี้ไปรำถวายพญานาคองค์ดำค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้นะคะเคยจุดทูปขอให้ยอดขายปังปรากฏว่าพอมาออกรายการคชาพาพาไปมู
ขายของกับพี่มดดำเนี่ยแหละค่ะปรากฏว่าคนโทรสั่งถล่มทลายหมดโรงงานเลย
ล่าสุดนะคะคุณหญิงกับลูกสาวก็ยังได้งานคู่ด้วยเรียกว่าปังจริงอะไรจริงค่ะไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
อาจจะเป็นพญานาคองค์ดำซึ่งก็มีเรื่องแบบเรื่องเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้น
ก็คือแบบเหมือนจุดทูปบอกท่านแบบก็คือจากรายการคชาพา แล้ว
แล้วเหรียญองค์ดำเนี่ยคือเซวาสร้างเหรียญองค์ดำพญานาคเอาไว้
ซึ่งรุ่นเดียวแล้วทุบเลยนะหมดจริงหมดแล้วไม่พอด้วย
อะนะคะก็เน้นย้ำคุณผู้ชมเรานำเสนอเรื่องความเชื่อนะมันถูกต้อง
เพราะว่าเราก็ศาสนาพุทธเนาะกราบไหว้เป็นเรื่องที่แบบว่ามันช่วยเสริมพลังใจ
แต่เราต้องทำงานนะคะเหมือนที่แม่ตั๊กสิริพรบอกคุณหญิงปณิตาก็บอกนะคะ
ขอเสร็จปุ๊บกลับมาเราต้องแข็งขันทำงานตั้งใจแต่งตัวสวยวันนี้
จะต้องไลฟ์สดขายของได้ฉันเป็นแม่ค้าจะต้องขายข้าวคงข้าวแกงแบบต้องยิ้มแย้มแจ่มใส
ก็คือมือต้องทำด้วย กูขออย่างเดียว ใช่ เออ
เป็นการเสริมเพิ่มบารมีแล้วก็เพิ่มความมั่นใจกับตัวเองนะคะ